มิตรมาแต่ไม่ใช่มิตรที่ดีเป็นมิจฉาชีพ
มาในคราบหมอนวดครับบอกว่าเดี๋ยวจะมาบีบนวดให้กับคนป่วยติดเตียง
แต่ปรากฏว่ามาถึงนะครับ ยกมือขึ้นข้างหนึ่งแบบนี้
ทำปากขมุบขมิบขมุบขมิบ
คนป่วยติดเตียงเขาพูดได้แต่เขาบอกเขาพูดเสียงไม่ออก
แล้วคนร้ายที่อาสามานวดเนี่ยก็ขโมยเงินไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ที่บ้าน เลขที่ยี่สิบเก้าบ้านโนนสมบูรณ์หมู่เก้าตะบนแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์
เปิดเป็นร้านขายของชำครับมีนางมะลิผลเกิดอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของบ้านนะฮะเล่าให้ฟัง
บอกว่าผู้ก่อเหตุชื่อในเป๊กเป๊กก็เป็นคนหมู่บ้านอื่นนะมีอาชีพเป็นหมอนวด
แล้วมาบอกว่าเดี๋ยวจะขอนวดให้สามีนะ ที่ป่วยนอนติดเตียงอยู่เนี่ย
ซึ่งนางเบลลี่บอกว่าโอ๊ยไม่ต้องมานวดหรอกนวดก็ไม่หาย
สามีฉันเป็นเกาะนะฮะแต่ในเป๊กไม่ยอมครับ
ก็ยังดื้อดึงเดินเข้าไปจะบีบคลำให้ สามีของนางมะลิเนี่ยที่นอนอยู่บนเตียงนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่า ในเป๊กเนี่ยเดินเข้ามาบีบคลำ
แล้วนายเป๊กก็ยกมือพนมแต่ยกขึ้นข้างเดียวอย่างที่ผมทำท่าไปเมื่อสักครู่
ท่องคาถาอะไรบางอย่างปากขมุบขมิบขมุบขมิบงึมงำงึมงำ
แล้วก็ใช้มืออีกข้างล้วงเอาเงินในกระป๋องไปนะฮะ
ที่วางอยู่ข้างตัวล้วงไปได้ประมาณร้อยหนึ่ง
เขาแปลกใจมากที่ตอนที่ในเป๊กล้วงเอาเงินเขารู้ตัวนะแล้วก็เห็นทุกอย่าง
ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาตะโกนบอกให้นางมะลิทราบแต่ก็ไม่มีเสียงออกไป
เหมือนมีอะไรสะกดเอาไว้มือทั้งสองข้างก็ยกขึ้นไม่ได้ครับ
ทั้งที่ปกติยกได้จนในเป๊กได้เงินแล้วก็หนีไปครับ
แกก็เลยดูในกล้องแกก็สวดสวดแกก็เอามือหยิบบอกตังค์ยืมตังค์ยี่สิบบาท
คือคือเหมือนมีมนต์สะกด ใช่แล้วแกก็มาสวดแล้วแกก็หยิบตังค์มาใส่กระป๋องถุงยางแก
แล้วแกก็นอนแกพูดไม่ได้แกแขนก็ยกไม่รอดแต่แกก็นอนดูเขาเอาเงินอยู่
แต่แกบอกว่าจะเรียกคนก็เรียกไม่ออกพูดก็ไม่ได้
มันถ้าเราถ้าเราแบบมาช้าอีกเราวิ่งมาช้าคงจะหมดเยอะกว่านั้นอยู่
มีมากกว่านี้อีกอ้าวแม่อย่าไปบอกเขาสิเดี๋ยวมันกลับมาอีก
ว่าอยู่ในกระป๋องชั้นล่างเนี่ยไปบอกเขาหมดเลยนะฮะ
เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีกแบบนี้กับคนอื่นครับ ครับ